มาดูความคืบหน้ากรณีน้องออมสินค่ะ
เด็กผู้หญิงอายุสองขวบเท่านั้นเองคุณภาคภูมิ
ที่ตามตัวเนี่ยเป็นรอยช้ำเต็มไปหมดเลย

แล้วก็พอไปเอ็กซาเรย์ในช่องท้องนะคะ
มีตะปูเกลียวอยู่ในท้องด้วยค่ะ
ตอนนี้ได้มีการส่งตัวน้องไปรักษาตัวที่โรงพยาบาลอ่างทอง

ทางคุณหมอบอกว่าเดี๋ยวรอดูก่อน
ว่าน้องเนี่ยจะถ่ายตะปูนี้ออกมาได้เองไหม

ถ้าน้องเขาไม่สามารถขับถ่ายออกมาได้เอง

ก็กึ่งน็อตเหมือนกันนะ

ต้องผ่าตัดใช่ค่ะหมอบอกแบบนี้เลยนะคะ

แล้วก็ไม่ได้รับการรักษาอย่างต่อเนื่อง

ก็เลยเป็นหนึ่งในคนที่ต้องสงสัย

แล้วก็มีอีกคนนึงก็คือพี่เลี้ยง
ทั้งสองคนนี้ตำรวจเขาก็เรียกตัวไปสอบปากคำแล้วนะคะ
พ่อของเด็กชื่อว่านายรัฐพลอุ่นละไม้ค่ะ
ก็บอกว่าตัวเขาเองกับภรรยาเนี่ยทำงานอยู่ที่จังหวัดชนบุรี

แจ้งความเอาไว้แล้วที่สพค่ายบางรจันทร์จังหวัดสิงห์บุรี
ตอนนี้สภาพจิตใจทั้งพ่อแม่

ฟังเสียงคุณพ่อของน้องออมสินนะคะ
จิตใจน้องกับแม่ตอนนี้กำลังแย่อยู่ อืม ก็ส่วนลูก
ดีก็ต้องปล่อยให้ไปตามหน้าที่ของตำรวจครับ อืมแล้วแล้วล่า
สุดนี่ทางเจ้าหน้าที่ได้
ไปหาเจ้าหน้าที่ยังแล้วก็ ก็ไปแจ้ง

สอบสวนอะไรยังไงบ้างครับ ก็ตอนนี้เรียก

พี่เลี้ยงเรียกทั้งลุงเด็กไปสอบสวนแล้วครับ ไม่มั่นใจว่าถูกทำร้ายหรือเปล่าเพราะไม่เห็นเลย ไม่เห็นด้วยตัวเองก็คือถึง
ได้แจ้ง ได้ไป
แจ้งความ ก่อนหน้านี้ลูก
อยู่กับเรา อยู่กับเราครับ ปกติดีร่าเริงแจ่มใสคุยเก่ง ไม่มีบาดแผล แล้วเราก็มาฝากเลี้ยง
เนี่ยค่ะก็เอาลูกไปฝากให้อยู่กับลุง

เพราะว่าตัวเองก็ทำงานอยู่คนละพื้นที่

แต่คนแถวบ้านก็บอกว่า

เพราะลุงก็ไม่เคยไปทำร้ายอะไรใคร
แล้วก็เข้าวัดเข้าวาอยู่บ่อยอย่างนี้ค่ะ
แต่ก็ไม่รู้ว่าใครทำตอนนี้ยังไม่รู้นะคะ
พันธุ์ตำรวจโทเดโชกันหะสารวัตรสอบสวนสพค่ายบางรจันทร์
ก็เดินทางไปที่โรงพยาบาลอ่างทองที่น้องออมสินรักษาตัวอยู่นะคะ
ก็ไปพูดคุยกับพ่อและแม่ของน้อง
แล้วก็ไปรับผลตรวจของน้องออมสินมาด้วย
เมื่อวานนี้ตำรวจก็เรียกลุง
เรียกพี่เลี้ยงของน้องออมสินไปสอบปากคำแล้ว
ผลทางการแพทย์เบื้องต้นเป็นแบบนี้นะคะ

แล้วก็ต้องดูผลตรวจทางคอมพิวเตอร์ด้วยว่า
กระดูกซี่โครงมีร่องรอยการหักแต่ว่าเชื่อมต่อกันแล้ว
สรุปได้ว่าเป็นการหักที่เกิดขึ้นระยะเวลาประมาณ หนึ่งถึงสาม เดือนที่แล้วค่ะ
คือพอดูผลตรวจเขารู้ระยะเวลาไง
ว่าเหตุการณ์มันเกิดเมื่อไหร่คือเหมือนมันหักแต่มันเริ่มเชื่อมกันแล้ว
ดังนั้นก็ต้องย้อนกลับไปว่าช่วง๑๓เดือนที่แล้วน้องเขาอยู่กับใคร
คาดว่าใครทำร้ายร่างกายน้อง
ส่วนร่องรอยฟกช้ำรอยขีดขวนตามร่างกายยังไม่สามารถบอกได้นะคะ
ว่าเกิดจากการถูกทำร้ายร่างกายหรือเปล่า
ตอนนี้ก็เลยยังไม่ได้มีการแจ้งข้อหาอะไรกับใครเลย
อยู่ในขั้นตอนของการสืบสวนสอบสวนค่ะ
เพราะว่าตอนที่น้องถูกส่งไปโรงพยาบาลครั้งแรกเนี่ย
แม้ว่าบ้านจะอยู่ที่อ่างทองเชื่อมติดต่อกันตอนนี้ก็มาอยู่ที่โรงพยาบาลที่อ่างทองแล้ว อ่างทอง
ที่ตำรวจเรียกไปสอบปากคำก็คือลุงกับพี่เลี้ยงของเด็กเนี่ยนะ
มีรายงานว่าคนที่เป็นลุงบอกว่าแบบนี้ครับคุณเขมสอน
บอกว่าเขาเป็นเพื่อนกับพ่อกับแม่ของเด็กนะไม่ใช่ลุงแท้
พ่อและแม่เด็กเนี่ยเอามาฝากไว้ที่บ้านตั้งแต่ปลายเดือนพฤศจิกายนปีที่แล้ว
ด้วยความที่ตนก็ต้องดูแลแม่ที่ป่วยเป็นอำมพลึก
ก็เลยให้หญิงสาวคนหนึ่งที่ชื่อเล่นชื่อแตงมาช่วยเป็นพี่เลี้ยงเด็ก
ก็จะมาส่งตอนเช้าแล้วก็รับเด็กกลับในตอนเย็นยืนยันว่าดูแลเด็กอย่างดีนะครับ
วันเกิดเหตุตนไปรับเพื่อจะกลับบ้านเด็กก็วิ่งมาหาตนแล้วพลาด
ล้มปากกระแทกพื้นจนเป็นแผลส่วนวันที่เจ้าหน้าที่คุมประพฤติ
จังหวัดสิงห์บุรีไปเจอเด็กที่บ้านของพี่เลี้ยงเด็กแล้วเห็นความผิดปกติ
แล้วก็นำไปส่งแพทย์ที่โรงพยาบาลสิงห์บุรีนั้น
ตนก็ไปดู พอไปถึงโรงพยาบาลเด็กก็งอแงหิวข้าว
ตนกับพี่เลี้ยงเด็กไม่มีเงินติดตัว
ก็เลยตัดสินใจพาเด็กกลับมากินข้าวที่บ้าน
ตอนแรกเป็นรายงานข่าวว่าลุงขโมยเด็กออกมาจากโรงพยาบาล

ก็คืออยู่ดีก็เอาน้องออกมาจากโรงพยาบาลไม่ยอมให้น้องรักษาต่ออย่าง
แต่ลุงให้การกับตำรวจว่าไปหาที่โรงพยาบาลแต่เด็กหิวข้าวแต่ไม่มีเงิน
จะไปซื้อข้าวให้เด็กก็เลยพากลับมากินที่บ้าน
แล้วเด็กหลับเหล็กหลับอยู่ที่บ้านก็เลยไม่ได้พากลับไปที่โรงพยาบาล
แล้วเจ้าหน้าที่ก็ตามมาเจอก็เลยหาว่าตนเนี่ยไปขโมยเด็กกลับมาใช่นะครับ
ส่วนเรื่องแผลตามตัวอะไรพวกนี้ตนไม่รู้เรื่อง
ส่วนพี่เลี้ยงสาวเนี่ยบอกว่า

แต่ก็สังเกตว่าเด็กมีพฤติกรรมชอบทำร้ายตัวเอง
เวลาโกรธหรือกลัวจะตัวเกร็ง
เอาเล็บไปขวนหน้าขวนแขน
เวลาโมโหจะดึงทึ้งผมตัวเอง
ก็ต้องคอยตัดเล็บให้ยืนยันว่าแผลเนี่ยเกิดก่อนที่จะมาฝากให้ตนเลี้ยงแล้ว
ยังเคยไปปรึกษากับตำรวจและแพทย์เลยว่าเด็กมีพฤติกรรมแบบนี้ต้องทำยังไง
เพราะว่ากรณีที่มีไม่รู้ว่าเป็นตะปูหรืออะไรที่อยู่ในท้องของน้อง
คือตำรวจเขาก็บอกนะคะว่ายังไม่รู้ว่าคือน้องหยิบแล้วก็เอาเข้าปากเอง
หรือมีใครไปทำร้ายคือบังคับให้น้องกินอันนี้ก็ยังบอกไม่ได้
เพราะฉะนั้นก็ต้องให้ตำรวจเขาสืบสวนต่อไปว่าตกลงแล้วมันเกิดอะไรยังไงขึ้นแน่